มาดูเรื่องของสถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

ล่าสุดเป็นเหตุที่ปัตตานีมีคาร์บอมใกล้กับฐานตำรวจ
ทำให้มีเจ้าหน้าที่และชาวบ้านบาดเจ็บไปหลายคนค่ะ

เกิดเหตุระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นภายในร้านอาหารมิตติ้ง
ที่ตั้งอยู่ใกล้กับฐานตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
หมู่สี่ตำบลรูสมีแลอำเภอเมืองปัตตานี
จากเหตุการณ์ครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเจ็ดนายและชาวบ้าน
อีกสี่คนที่บาดเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้แรงระเบิดก็ยังทำให้มีรถยนต์และร้านค้าบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหายไปด้วย
ถูกแรงระเบิดพังเสียหายทั้งคัน

นะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นมีคนนำรถเก๋งคันดังกล่าว
บรรทุกระเบิดแสวงเครื่องประมาณร้อยกิโลกรัม
บรรจุน้ำมันเบนซินจำนวนมากเพื่อเป็นเชื้อเพลิง
เข้ามาจอดทิ้งไว้ที่หน้าร้านอาหารซึ่งอยู่ติดกับฐานของตำรวจ
จากนั้นคนร้ายกดชนวนระเบิดจนทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เข้าไปในฐานอย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในฐานต้องรีบวิ่งออกจากฐานเพื่อความปลอดภัย
ขณะที่แรงระเบิดยังทำให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่จุดตรวจ
และประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย
สาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่
โดยรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุครั้งนี้คาดว่าเป็นรถของนายสมศักดิ์ดุษฎีพีริยะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
เจ้าของร้านเพชรเกษมยานยนต์ที่ถูกคนร้ายยิงบาดเจ็บสาหัส
และได้ขโมยรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีขาว ทะเบียน สามแปดหนึ่งห้า กรุงเทพมหานครของผู้บาดเจ็บไปด้วย
โดยเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานี
รถที่ก่อเหตุก็มีลักษณะตรงกันค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องรอผลตรวจหมายตัวถังรถอีกครั้ง
หลังเกิดเหตุนายวีรพงศ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเดินทางไป
ดูที่เกิดเหตุแล้วก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีระบุว่า
ตอนนี้รู้ตัวกลุ่มคนร้ายแล้วหลังทำการสืบสวนสอบสวน
ซึ่งเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่ต้องการจะกระทำการเพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐ
หลังถูกกดดันอย่างหนักค่ะ